ต่อกันเลยค่ะที่ปฐุมธานีชาวบ้านเป็นร้อยเลย
มาแล้วก็มาร้องกับผู้ว่าราชการจังหวัด
บอกว่าโอ้โหตอนนี้เดือดร้อนมาก

นี่แหละค่ะโอ้มากันเป็นร้อยจริง

ใช่ค่ะนี่เป็นชาวบ้านจากหลายท้องที่ในจังหวัดปฐุมธานี
รวมถึงชาวสมาคมเป่าหงเสียที่ตำบลบางเดืออำเภอเมือง

เดินทางมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมค่ะ
กับนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
เพราะว่ามีหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านหนึ่ง
ปิดทางเข้าออกสารเจ้ากลางคลอง
ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถที่จะเดินทางไปสักการะบูชาที่ศาลเจ้าได้นะคะ
โดยนายปรีชาเกตจุธารัฐตัวแทนชาวบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ปิดทางเข้าออก
สร้างกำแพงเป็นคอนกรีตสูงเลยค่ะแบบนี้แหละสูงสามเมตร

ถ้าไปกราบไหว้หรือว่าไปทำความสะอาดสารเจ้าเหมือนเช่นเคย
เส้นทางนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเคยใช้กันมาสัก ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
แล้วก็สารเจ้าแห่งนี้ก็มีโฉนดที่ดินถูกต้อง
แต่หมู่บ้านจัดสรรก็ได้มาซื้อที่ดินใกล้สารเจ้า

นอกจากนี้ยังไม่เคยมีผู้บริหารคนใดของหมู่บ้านเนี่ย

ประชาชนจะได้เข้าไปกราบไหว้สการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รวมถึงประกอบพิธีทางศาสนาภายใน สาม วัน
นับตั้งแต่วันที่ยื่นหนังสือร้องเรียนนะคะ
ซึ่งนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
บอกว่าเบื้องต้นสั่งการให้ประหลัดจังหวัดปฐุมธานี
ประสานไปยังผู้บริหารของหมู่บ้านแล้ว
ให้มาร่วมพูดคุยกัน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
ซึ่งทางหมู่บ้านก็ได้ทุบกำแพงที่มีการก่อปิดเส้นทาง

ก็คือแปลว่าตอนนี้เริ่มต้นดำเนินการแล้ว